ส่วนดีเจหนุ่มในจังหวัดสุราธานีนะคะมีไอเดียดีค่ะ
ประดิษฐ์เรือสุพรรณหงษ์จากขวดน้ำแต่ว่าประดิษฐ์แล้วไม่ได้เก็บไว้ที่บ้านเฉยๆนะคะ
นำไปจัดแสดงที่สนามหลวงด้วยและที่สำคัญที่สุดค่ะ
เขาปลื้มปิติเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าได้ทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวาย
เรือรูปสุพรรณหงส์จากขวดน้ำนี้แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
เตรียมความพร้อมที่จะนำเรือสุพรรณหงษ์ที่ประดิษฐ์จากขวดน้ำดื่ม
ไปจัดแสดงที่ท้องสนามหลวงนะคะพร้อมกับติดป้ายพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดสุราธานี
เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้ โดยมีกำหนดเดินทาง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ครับ
นายวิชิตบอกว่าตั้งใจสร้างเรือจากขวดน้ำดื่มค่ะ
โดยมีความยาวทั้งหมด เก้า เมตรนะคะ กว้าง หนึ่งจุดเก้า เมตร สูง เก้าสิบ เซนติเมตร
ใช้ขวดน้ำทั้งหมดนะคะ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ใบ
เป็นการถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
โดยตั้งชื่อว่าเรือสุพรรณหงษ์ศรีสุราช เจ็ดสิบ ปี ทรงครองราชย์ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชินีค่ะ
นอกจากนี้นะคะผู้ที่ประดิษฐ์ก็คือคุณวิชัยบอกด้วยว่า
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตั้งใจจะเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยจะนำเรือสุพรรณหงษ์จากขวดน้ำนี้ไปจัดแสดงด้วย
แต่ว่าเกิดเหตุขัดข้องก็เลยไม่สามารถเดินทางไปได้นะคะ
แต่ว่าเดินทางไปแบบไหนนะเพราะว่าสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมานี่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ
แต่เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทาน พระราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพเรือสุพรรณหงษ์จากขวดน้ำ
ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสวนสรานรม
เพื่อทรงเปิดอาคารสรานราช
พร้อมทั้งได้กราบบังคมทูลรายงานประวัติความเป็นมาของภาพดังกล่าวค่ะ
ซึ่งรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง
และจะนำเรือสุพรรณหงส์จากขวดน้ำนี้ไปตั้งแสดง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะครับ